อันนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
จอดรถเสร็จปุ๊บก็เดินอ้อมรถตัวเองกำลังจะเข้าไปในห้าง

รถจะเข้าห้างปรากฏว่านี่ค่ะ
ไม่รู้ว่ากระบะคันนี้เสียหลักมองไม่เห็นหรืออะไรนะพุ่งชนเธอแล้วเบียดถลายร่า
ห้างขนาดเล็กตรงแยกมิกมลในอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
นี่จะเห็นร่องรอยรถของเธอถูกเบียดชัดเจนเลยนะคะ ตำรวจสอบสวนสภ.หนองปลือได้รับแจ้งเหตุ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้ารถของตัวเองแล้วก็มีหลานของเธอนั่งร้องไห้อย่างหนักเลยนะคะ
คู่กรณีคือนายเกียรติศักดิ์เชนรำวัยสามสิบปีนะคะลักษณะเหมือนจะเมาค่ะ
ตำรวจคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เอากล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดีด้วย
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีแฟนของคนขับกระบะมาด้วยชื่อนางสาวลักษณะนะคะ
ให้การบอกว่าแฟนหนุ่มเธอมีโรคประจำตัวต้องกินยาตลอด
จังหวะขับมาถึงจุดเกิดเหตุหักหลบรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตัดหน้าก็เลยเสียหลักพุ่งชนคนตายค่ะ
เขาไม่ได้ดื่มเขากินยาที่หมอให้มา อ๋อกินยาที่หมอให้มา ไม่มีค่ะ
ขับมาปกติของเขา ใช่เขาก็ขับมาปกติของเขา แล้วไม่เห็น แล้วอยู่ๆเขา เห็นคนเดินหนูนะเห็นเขาเดิน
ข้างรถเขาพี่คนนั้นน่ะ แล้วมันมีมอไซค์แซงขึ้นมาเขาหักหลบมอไซค์ ใช่มันเลยชนไปเต็มๆเลย อ๋อหักหลบมอเตอร์ไซค์ที่แซงขึ้นมา
ได้คุยกับหลานของคนตายนะคะนางสาวพินิจนันดลมงคลวัยสามสิบห้าปีบอกว่า
คนตายเนี่ยมีสามีเป็นชาวเยอรมันค่ะก็สามีตอนนี้รู้ข่าวแล้วนะคะช็อกมาก
กำลังรีบเดินทางกลับจากไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิดเพื่อมารับศพภรรยาไปบำเพ็ญกุศลที่บึงกาฬ
ผู้ตายเธอเป็นเจ้าของบาเบียอยู่ใจกลางเมืองพัทยานะคะแล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครทำใจรับได้เลย คนก็ถามว่าเออแล้ววันนั้นเธอจอดรถเนี่ยจอดรถทำอะไร จะจอดรถลงไปซื้ออาหารให้แมวที่เธอเลี้ยงไว้ตัวนี้ค่ะ เจ้าตัวสีขาวเนี่ย คือผู้ตายเป็นคนใจบุญค่ะชอบเก็บแมวจรจัดมาเลี้ยง อืม
ปัจจุบันเนี่ยมีเก้าตัวนะคะทีนี้เมื่อคืนเจ้าถุงเงินกับเจ้าถุงทองที่ผู้ตายรักมาก
มันร้องโหยหวนทั้งคืนเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าร้องตามหาเจ้าของหรือเปล่า

เขาบอกขนหัวลุกไปตามตามกันนะคะ
เบื้องต้นญาติบอกว่า
อยากให้ตำรวจนำผลตรวจปริมาณแอลกอฮอลมายืนยันให้หน่อย

ครอบครัวจะได้ไม่ข้องใจต่อไป คือไม่มี ต้องรอให้ คนที่ขับชนน้าเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลก่อนเราถึงจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะเราจะไม่ให้น้าตายฟรีน้าเป็นเสาหลัก คือทางเราจะยิน
ของบ้านน้าเป็นเสมือนแม่แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนในครอบครัว คือไม่มีน้าก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไง ครอบครัวบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ด้านผู้กำกับการสพนปลือก็บอกว่า
จังหวะที่คุมตัวนายเกียรติศักดิ์คนขับกระบะมาโรงพักเนี่ย
อยู่เจ้าตัวชักเกร็งอย่างรุนแรงจนน้ำลายฟูมปากเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
แล้วก็ส่งตำรวจสายตรวจสังเกตการณ์ด้วย
รวมถึงให้คุณหมอเจาะเลือดตรวจแอลกอฮอล์
เบื้องต้นไม่พบแอลกอฮอล์นะคะ
เพราะว่าตรวจสอบประวัติไปแล้วเนี่ยคนเกาะเหตุ
มีประวัติในการบำบัดยาเสพติดแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย

หลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าคุณมีโรคประจำตัวแบบนี้เนี่ยคุณไม่ควรมาขับรถ